คุณผู้ชมคะพาไปต่อกันที่เหตุการณ์โจรกรรมรถ
ปกติเวลาเราได้ยินข่าวพวกนี้การขโมยรถโจรกรรมรถ
ก็จะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของกุญแจผี

อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคนร้ายใช้กุญแจผี
ในการไปโจรกรรมรถนะคะจักรยานยนต์

ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
คนนี้ล่ะค่ะใช้เวลาก่อเหตุไม่นานนะคุณ
ไม่กี่วินาทีอะค่ะวินาทีนะต้องย้ำแบบนี้คือเร็วมาก
เขาก็แต่งตัวแบบว่าใส่หมวกมีผ้าพันหน้า

ใช่ค่ะเนี่ยเป็นจังหวะกำลังจะ เอามานั่งละ
ก่อเหตุ นี่นี่ทำเหมือนเป็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองเลยนะ

คนที่เห็นก็ไม่รู้หรอกก็คิดว่าเออเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์มา

อันนี้คือคือทำไมมันเร็วจังแป๊บเดียวเองอะค่ะ
แล้วกุญแจผีเนี่ยลักษณะกลไกของมันเนี่ยมันทำงานยังไง
ทำไมเวลาใส่ลงไปปุ๊บแล้วมันสามารถไขแล้วก็สตาร์ทได้เลยเหรอ
แล้วคนร้ายก็นำมาก่อเหตุได้อย่างแบบไวมากนะคะ
ก็ขโมยรถไปได้แบบรวดเร็วจริง
คนร้ายคนนี้เขาใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะ
ดูจากผิวพรรณแล้วก็น่าจะคล้ำๆหน่อยสูงใหญ่ทีเดียวละค่ะ
เอาหมวกมาปิดบังใบหน้าจนหมดนะคะ
เดินผ่านไปหน้าร้านแล้วก็ย้อนกลับมายืนหน้าร้าน
คล้ายรอคนที่ซื้อของอยู่
จากนั้นก็เนียนๆน่ะล้วงกุญแจผีออกมาจากกระเป๋า
ไปนั่งบนรถแล้วก็สตาร์ทหนีไปเลยค่ะ
เส้นทางที่เขาใช้หลบหนีเนี่ยไปทางสี่แยกปรานบุรีนะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุใน สิบสอง วินาทีเท่านั้น
วินาทีเท่านั้นเร็วมากจริง
นางพรอุสาสืบสมบัติอายุหกสิบปีเจ้าของรถนะคะคนนี้

เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนสักประมาณสี่โมงเย็นอะ
เธอบอกว่าเธอขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ

เอามาจอดหน้าร้านขายเนื้อหมู
เธอเป็นลูกค้าประจำก็มาซื้อหมูที่นี่ทุกวัน
จอดรถแล้วก็เดินไปซื้อหมูบด
คือไม่กี่นาทีเท่านั้นเองออกมานอกร้านปรากฏว่า

ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะแล้วก็แจ้งความด้วย
ตอนนี้เธอเนี่ยมีการตั้งรางวัลนำจับด้วยนะ
หนึ่งหมื่นบาทใครแจ้งเบาะแส
จนสามารถนำไปสู่การจับคนร้าย
แล้วก็นำรถมาคืนได้เธอให้ไปเลย

บางทีนะเจ้าของรถยังผ่อนอยู่เลยอะ
เออแล้วมาเจอแบบนี้ ค่ะ กุญแจแทน นะฮะเอาจับให้ได้แล้วกันนะฮะ